ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นครอบครัวผู้สูญเสียนะคะ
หลายคนพูดถึงทหารรายนี้เหมือนกันเป็นพลทหาร
เป็นพลฐานแบงค์พลทหารแบงค์หรือว่าพลฐานเมธาเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ยืนเข้าเวรเฝ้าคลังแสงอยู่อยู่ในค่าย
คนนี้จะว่าเป็นคนที่สี่ก็ว่าได้ที่ถูกคนร้ายยิง
แล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตคนที่สามด้วย ไปก่อเหตุที่บ้านของผู้บังคับบัญชาที่ไปยิงผู้บังคับบัญชากับแม่ยาย

เสียชีวิตแล้วยิง เจ็บ ในหน้าบาดเจ็บ
แล้วขับรถมาที่ค่ายทหารเพื่อจะปล้นอาวุธปืนสงคราม

เจอทหารเวรที่เฝ้าตรงคลังอาวุธ

ใช่ค่ะพลฐานเมธาคือคนที่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งวันวันนี้ค่ะเป็นวันที่ทางครอบครัวคุณตาค่ะ

มารับศพหลานชายที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เฝ้าคลังกระสุนที่กองพันทหารสรรพาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์แล้วก็ถูกคนร้ายกราดยิงขณะยืนเข้าเวรเนี่ยนะคะ
คุณตามารับศพหลานด้วยน้ำตาเลยค่ะ
คุณตาอุดมเล่าบอกว่าพลทหารเมธาเป็นเสาหลักของครอบครัว
ก่อนจะเสียชีวิตไม่กี่วันเพิ่งจะโทรมาหาตาเองค่ะ
แล้วก็บอกว่าฝากดูแลลูกชายด้วย
คือพลทหารเมธามีลูกชายอายุสี่ขวบคนนึงชื่อน้องดีโน่
บอกว่าฝากดูแลดีโน่ด้วยแล้ววันที่สิบกุมภาพันธ์
ซึ่งก็คือวันนี้ค่ะ จะเดินทางกลับไปบ้านเพราะว่าคิดถึงลูก
คุณตาบอกว่าไม่คิดเลยว่าวันที่หลานบอกว่าจะกลับมา
กลายเป็นวันที่คุณตาต้องมารับศพหลานกลับไปนะคะ
คุณตาบอกต่อด้วยว่าพลทหารเมธาเนี่ยจะส่งเงินที่ได้รับจากการเป็นพลทหารกลับไปที่บ้านทุกเดือน
ซึ่งพลทหารเมธารักในอาชีพทหารมากตั้งใจสมัครมาเป็นทหาร
หลานตายในหน้าที่ก็ภูมิใจแต่ก็เสียใจแล้วก็อยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของหลานด้วย
ราะคุณตาเองหกสิบแปดแล้วอะค่ะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปี
เพิ่งจะอายุแค่สี่ขวบก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ต่อไปยังไง
ผมก็จะเลี้ยงดูเขาไปตามยฐากรรมนะครับ
ผมพูดไม่ออกครับ มันตื้นตันครับไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ดูแลหลานให้ดีที่สุดหลาน พ่อจะดูแลเองเลี้ยงดูเขาให้ถึงที่สุด
คือคุณตาเนี่ยเลี้ยงพลทหารเมธาหรือว่าพลทหารแบงค์ตั้งแต่เด็กนะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของพลทหารแบงค์นี่ก็แยกทางกัน
แล้วคุณแม่ไปอยู่ต่างประเทศ ค่ะเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
ตอนนี้คุณแม่ทราบข่าวแล้วกำลังจะเดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าคุณตาเนี่ย เลี้ยงน้องแบงค์ตั้งแต่เด็กจนโต

แล้วน้องแบงค์เองก็มีลูกซึ่งตอนนี้ลูกชายของน้องแบงค์อายุสี่ขวบ
น้องแบงค์ก็เลิกกับแฟน ตาเลี้ยงแบงค์จนโต แบงค์มาเสียชีวิต
แต่วันนี้ ก็ต้องมาเลี้ยงหลาน คือความจริงแบงค์ก็เป็นหลานมาเลี้ยงเหรนอีกอะ

เลี้ยงเหรนวัยสี่ขวบต่ออีกซึ่งตาบอกว่าตาเองก็หกสิบแปดแล้ว

ฝ่ายคุณยายนะคะนางประพันธ์ปะโกทะสังก็อายุหกสิบหกปีแล้วค่ะครับ

พอพ่อแม่แยกทางกันเนี่ยนะคะพลทหารเมธาเรียนจบชั้นม๓
ก็ออกจากโรงเรียนมารับจ้างกรีดยาง
พลทหารเมธาอยากเป็นทหารมากชอบอาชีพทหาร
แล้วก็ไปสมัครเป็นทหารด้วยความสมัครใจ
หลานเคยบอกว่าถ้าไปจับใบดำใบแดง
กลัวจะจับได้ใบดำกลัวไม่ได้เป็นทหาร
เลยตัดสินใจสมัครเลยดีกว่าได้เป็นแน่นอน
แล้วก็ไปประจำการอยู่ที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
ก็โทรศัพท์มาหาลูกหายายเป็นประจำค่ะ
แล้วก็ตั้งใจด้วยว่าจะไปสมัครเป็นทหารพราน
ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คุณยายบอกว่าพอได้รู้ข่าวร้าย
จากเพื่อนฐานของพลฐานเมธาที่โทรมาบอกว่า
ถูกยิงที่หน้าอกและท้องสามนัดบาดเจ็บสาหัส
ตอนแรกยายก็คิดว่าแค่เจ็บสาหัสนะไม่เป็นไรหรอก
แต่สุดท้ายแล้วหลานก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งน้องดีโน่เองรู้แล้วว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิต
น้องถามยายด้วยความไร้เดียงสาบอกว่า
แบงค์เก่งทำไมโจรถึงยิงพ่อแบงค์ได้
เป็นคำถามที่ยายเองก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะคะ
โดยบรรยากาศที่บ้านลาดหอคำในตะบนคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
บ้านเกิดของพลฐานเมธาก็มีการเตรียมสถานที่รอรับศพ
ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจ
ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ที่ป่าช้าบ้านลาดหอคำด้วยค่ะ
ครับ ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นเยอะก็เพราะว่า
คนร้ายเนี่ยไม่หยุดค่ะไม่หยุดก็คือไปก่อเหตุที่บ้านหลังหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องที่มีปัญหาความเครียดแค้นอะไรพวกนี้
เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายที่ดินค่าในหน้าพวกนี้
เดี๋ยวเราแกะลอยให้อีกทีหนึ่งค่ะแต่จุดสำคัญคือไปต่อ
มันไม่จบที่ตรงนั้น ใช่ฮะแล้วประชาชนก็เลยสูญเสีย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาจัดการแล้วก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ